ไปตรวจสอบซิว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
พฤติกรรมของเขาก็คือเข้าไปหาพระค่ะ

ไม่ได้นิมนต์หลวงพ่อไปสอบถามหลวงพ่อ

ผมขอตรวจปัสสาวะหลวงพ่อหน่อย

ว่าสภาพเขาเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมค่ะ
อาตมาเป็นพระ ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เข้ามาแล้วก็มาว่าจะมาตรวจสอบ ผมไม่ได้มา
เมาแล้วออกมาตำรวจเขาทำหน้าที่อย่างนี้เหรอ ผม
ถามอาจารย์ โอเค ตถาคตตรัสว่า หนึ่งอย่าแสดงธรรมกับบุคคล

เมาเหล้า ถามว่า มักมีองค์แปด มีข้อห้าม มีข้อห้ามคนเมาไหม อ่ามักมีองค์แปด มันอยู่

ถ้ามามีสติปัญญามาทั้งกองร้อย

แต่ถ้าไม่มีสติปัญญาเมาเหล้ามาไม่ต้องมา

คนไหนนะคะที่จะโดนตรวจ

แล้วมักมีองค์แปดไหม มักไม่ ไม่
มักมีองค์แปดแต่มักไม่มีเขา

ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่เขาอ้างว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็มาขอตรวจปัสสาวะหลวงพ่อ
บอกว่าหลวงพ่อติดยาเสพติด
เขาบอกว่าชาวบ้านรอบวัดร้องเรียนมา
เขาอ้างตอนนี้ก่อนเขาอ้างตอนแรกก่อน
บอกว่าชาวบ้านร้องเรียนมาว่าหลวงพ่อเนี่ย
มีติดยาเสพติดแล้วก็เป็นพระปลอมด้วย

แต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าช่วงที่พูดคุย

น่าจะเป็นกลิ่นที่ออกนะคะละมุดน่าจะมานะคะ

สืบสวนตำรวจภูทรภาคที่หกเพชรชบูรณ์นะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมเหมือนกัน
แต่สรุปสุดท้ายในที่สุดไม่มีการตรวจปัสสาวะใครนะคะ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาใหม่
มาในเครื่องแบบเลยทีนี้เขาบอกแบบนี้นะคะ
หลวงพ่อก็บอกถ้ามาแบบมีสติมาเลยได้ทั้งกองร้อยนะคะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามเช็คให้
ถามกลับไปยังกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเลย
ว่าชายที่ปรากฏในคลิปเสื้อขาวคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือไม่นะคะ
เดี๋ยวเราติดตามให้ต่อว่าสรุปสุดท้ายผู้ชายคนนี้